คุณผู้ชมฮะผมเนี่ยบอกตรงนะ
ผมกลัวเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับผมมากเลย

ผู้ชายคนนี้เขาคาดกันว่านอนน้อยฮะ
ล้มตึงเลย
เห็นไหมครับกล้องวงจรปิดจับภาพได้นี่นาทีชีวิตเลยนะ

้มดื่มน้ำคือเขารับงานก่อสร้างบ้านอ่ะ

ตอนนี้ผมว่าพี่เขาเริ่มรู้สึกวิวแล้ว

ถ้าคุณเห็นกล้องวงจรปิดนะ
จะเห็นชัดเลยว่าพี่คนนี้เขาตาลอย
ตาลอยเสร็จปั๊บ ไปเลยครับคุณผู้ชมฮะ แล้ว

คือลักษณะคล้ายลมชัก

มาปั๊มหัวใจนะมาปั๊มหัวใจแล้วรีบพาส่งโรงพยาบาลครับ
อธิบายบอกว่าพักผ่อนให้เต็มอิ่มโอกาสมีไม่มากนัก
จากการทำงานหรือเรื่องอื่นเรื่องอะไรก็ตาม
เมื่อกี้ดอมเพิ่งเตือนเรื่องเรื่องดูบอลไป นะ คุณผู้ชมฮะอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
เจ้าของโพสต์เปิดเผยบอกว่าขณะนี้ชายคนนี้ชายคนนี้
ปลอดภัยแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้ดีใจกับเขาด้วยกับครอบครัวเขาด้วยจริง
ส่วนสาเหตุอ๋อนี่ไงพี่ อ้าวฟังเลยนะ พักผ่อนน้อยจากอะไร
จากดื่มเหล้า พอมาเจอแดดร้อนแล้วซัดน้ำเย็นจัดเข้าไปน็อกครับ
็อกครับคุณผู้ชมฮะชาวเน็ตเข้าไปให้กำลังใจ
พวกเราสามคนก็ให้กำลังใจขอให้พี่แข็งแรงแล้วก็เล่าเบาได้เบานะครับ
รักษาสุขภาพกันหน่อยนะคุณผู้ชมค่ะ